เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับพระเอกที่อยู่ยงคงกระพันธ์
ไปกี่ปีกี่ปีหน้าก็ยังคงหล่อเหลาตีบทแตกกระจายเหมือนเดิม
สำหรับพี่แซมยุระนันนั่นเองค่ะสมค่าราคานักแสดงเจ้าบทบาทจริงเลย
พระเอกรุ่นใหญ่แซมยุรนันนะคะล่าสุดเขามารับบทพ่อบ้านเมียเผลอค่ะ
เคลิ้มน้องเมียนวลเนียกันสุดฤทธิ์เลยนะคะคนดูก็อินจัดค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ด่ากันยกใหญ่ส่วนภรรยาตัวจริงคุณมุกไม่ต้องสืบเลยค่ะ
ทักอยู่เหมือนกันบอกแหมสามีฉันก็เล่นได้หื่นไปเหมือนกันนะเนี่ย
ไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่ใช่เลยถ้าคนรู้จักหรือว่าตามไอจีหรือตามเฟซบุ๊คพี่จะรู้ว่าแบบว่า พี่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก
เรื่องที่มีผู้ชายเจ้าชู้อะทำไมต้องเป็นพี่อะ
ถามจริงทำไมพี่ถึงต้องเป็นผู้ชายเจ้าชู้
คือพี่แบบคาแรคเตอร์มันดูเยาวยวน มันดูแบบว่าคนเชื่อ
จริงไม่ใช่นะครับสมัยก่อนเป็นพระเอกก็ไม่ได้เล่นบทแบบนี้ตลอดเนอะไม่ได้แนวนี้ตลอดหลายแนว
เป็นเทรนด์ก็ได้ค่ะคนชอบแบบรุ่นใหญ่แล้วก็แบบดูป๊าหน่อยใจดีหน่อย
รุ่นใหญ่ใจถึงรุ่นใหญ่ใจนิ่งอะไรอย่างนี้เหรอ
รุ่นใหญ่ขนาดนี้ใครก็อยากจะเข้าถึงแหละแต่ก็นิดนึงนะคะคุณแซมมีภรรยาแล้วค่ะ